ปล่อยให้แฟนหนังคาใจมาพักใหญ่นะคะล่าสุดค่ะ
ก็ดูแล้วว่าจะมีความพร้อมเปิดเผยถึงทิศทางและนโยบายในอนาคตการทำหนังนับจากนี้แล้วนะคะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยสื่อมวลชนก็ได้รับหมายเชิญนะคะ
ก็อย่างกับใบ้ตัวอักษรถ่ายคำเลยตอนนี้
ส่วนข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ

ถือว่าเป็นการขยับตัวครั้งแรกเลย
นำไปสู่การเปิดตัวค่ายหนังใหม่
ภายใต้การบริหารของสองพันธมิตรเดิมนะครับ
ท่ามกลางกระแสดราม่าว่าเกิดการหักล้าง
เนื่องมาจากผลประโยชน์ทางธุรกิจนั่นเองค่ะ

ก็มีผลงานในวงการภาพยนตร์มาอย่างยาวนาน
จริงแล้วมีผลงานหลายเรื่องที่ได้ยินชื่อแล้ว
คุณผู้ชมจะต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอน
วันนี้เรามีรวบรวมมาฝากกันด้วยมีผลงานอะไรบ้างค่ะ
หากย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อนนะคะ
ภายใต้การนำของวิสูจน์ภูลวรลักษณ์
ทายาทตระกูลที่ดำเนินธุรกิจโรงภาพยนตร์
ก็เป็นค่ายหนังที่มีส่วนสำคัญในการพลิกโฉมหน้าวงการหนังไทย
แล้วก็จับกลุ่มเป้าหมายวัยรุ่นประสบความสำเร็จตั้งแต่เริ่มเปิดตัวค่ะ
ก็คือซึมน้อยหน่อยกะล่อนมากหน่อย
เข้าฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ
ทำเงินได้สูงสุดแห่งปี
แล้วก็ผลิตภาพยนตร์ไทยมาเกินกว่า สามสิบ เรื่อง
ทำรายได้และกวาดรางวัลมาแล้วมากมาย
โอ้โหเรื่องนี้โตมาด้วยกันเลยกลิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้
อันนี้แจ้งเกิดพี่ติ๊กเลยนะคะเรื่องนี้
ก็ยังมีเรื่องนางนาคด้วยสร้างสถิติ๑๕๐ล้านบาท

สมัยนี้ก็ยังเยอะแต่ตอนนั้นโอ้โหยังไม่มีใครทำได้ไง
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีจันดาราเอาน้ำแข็งถูหลังหน่อยสิ
สตรีเหล็กด้วยนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีคุ้มทรัพย์ด้วย
ร่วมกันขับเคลื่อนวงการหนังไทยมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นอังเคิลดิเรกพี่ปื๊ดธนิตอุ๋ยนนทรี
อุ๋ยนนซีและคุณสินยงยุทธ์นะคะ
เติบโตคลุกคลีอยู่ในวงการหนังไทยสามทศวรรษ
แล้วจะไปไหนล่ะก็ต้องทำหนังต่อสิ
กำลังจะจับมือกันกับพันธมิตรใหม่นะคะ
หากว่าตัดประเด็นเรื่องดราม่าที่เมาส์กันออกไป
ก็น่าจะมีเรื่องอย่างที่เขาบอกว่ามีดราม่าขัดแย้ง
ผู้มีประสบการณ์ในวงการหนังมากว่า สามสิบ ปี
กับค่ายใหม่ที่จะแถลงบ่ายนี้เนี่ย
ก็น่าจะเป็นการผลักดันวงการอุตสาหกรรมหนังไทย

ทำให้ประชาชนผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยมีได้ได้รับประโยชน์มากยิ่งขึ้น

ยังไงก็คอหนังไทยได้ดูหนังดีๆกันนะคะ

แต่ว่าที่แน่ผู้รับชมอย่างเราได้ประโยชน์นะคะ